สุสุนารีราชศรีมาของเราต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ปังไม่พักจริงๆ

สายตัวเลขเนี่ยแม่สุนารีตัวจริงยืนหนึ่งแน่นอนค่ะยืนคนเดียวยืนลำพัง
เพราะว่าฉันปังจริง

มีผลกระทบบ้างไหมนะคะแม่บอกเลยกระทบลูก

ไม่มีดำไม่มีเทาถูกต้องทุกอย่างค่ะ
ทำให้แม่หมดกังวลเรื่องปัญหาเว็บต่างแน่นอนค่ะ

ออกอีเวนท์ที่นครสวรรค์นะเธอ เยอะไง
ไปฟังเสียงแม่สุนารีราชศรีมากันหน่อยค่ะ แม่คุยตั้งแต่แรก
ว่า เทาไม่เอาดาร์กไม่เอานะคะขอทุกอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ขอให้ขายในราคาที่
กฎหมายกำหนดเขามีสลากใบจริงแล้วเขาก็ขายในราคาแปดสิบบาทด้วยแต่ส่วนที่เกินแปดสิบบาทคือเป็นเขาแยก
เป็นค่าบริการจากวันนั้นถึงวันนี้สี่สิบปีแล้วนะแล้วมันเราก็ยังอยู่ได้เพราะฉะนั้น
เราจะโอเคค่าพรีเซนเตอร์มันมีแหละไม่ได้มากหรอกแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่ามันเป็น
สายงานที่เราชอบ มันเป็นมันเป็นอะไรที่ใช่ลอตเตอรี่เออการเสี่ยงโชคเราชอบมากแล้วก็ happy ที่จะทำก็หวังแหละที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง ถามว่าเราหวังไหมเราก็หวัง
แต่ว่ามันจะถูกมากถูกน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็นิดนึงมันก็กระชุ่มกระชวยทั้งที่ถูกแล้วก็ไม่ได้คุ้มทุนแต่ว่าก็มีความสุข
ส่วนแม่คุยเรื่องตัวเลขลอตเตอรี่แม่คุยไม่พักเลยยาวมากนะคะ
คำหนึ่งที่แม่ใช้นะ เราชอบในสายงานนี้ จริงเราก็ชอบแต่ไม่มีใครติดต่อเรามา